เหมือนเรื่องของสัตว์ร้ายเหมือนกัน นะคะต้องระมัดระวังอย่างบางบ้านเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำหรือว่าตามป่าธรรมชาติก็อาจจะทำให้มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้ามาในบ้านนะคะ อ่า
อย่างกรณีที่จังหวัดกระบี่เนี่ยชาวบ้านเขาบอกตกอกตกใจมากนะไปเจองูจงอางตัวใหญ่อยู่ที่เตานึ่งเห็ดอะคุณผู้ชม
แต่ชาวบ้านก็บอกว่านี่แหละนี่แหละต้องเป็นเจ้าที่แน่นอน ว้าว
ไปค่ะคุณผู้ชมตามพี่กู้ภัยไปจับจงอางกันเลยค่ะว่ากันว่างูจงอางที่พบเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะ
ครับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยรีบไปที่บ้านเลขที่หนึ่งแปดหกทับสองหมู่สองตำบลอ่าวลึกใต้
อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบีพยายามค้นหาอยู่นานนะคะ
ปรากฏว่ามันเนี่ยไปซุกอยู่บริเวณเตานึ่งเห็ดนี่
เจ้าของบ้านโอ้ยตกอกตกใจนะพอเห็นปุ๊บเนี่ยเนี่ย
โผล่มาแล้วเนี่ย ตัวใหญ่มาก คุณชิสาเห็นไหม โอ้โห
ขดไปขดมาเนี่ยหาจุดสิ้นสุดไม่ได้เลย แล้วมันกำลังแผ่
แผ่แม่เบี้ย ดิฉันไม่ให้คุณเล่นอย่างอื่นหรอก น่าใช่
มันกำลังชูคอเลยค่ะแบบตั้งหลักที่จะต่อสู้อย่างเต็มที่
แต่พี่กู้ภัยก็พยายามใช้บ่วงไปคล้องคอมันมาเนี่ยนะคุณผู้ชม
ตัวใหญ่มากจริงแล้วเชื่อไหมว่ามันไม่ใช่งูจงอางธรรมดา
สีดำดำสีเข้มเข้มที่พวกเราเห็นกันคุ้นตามันเป็นงูจงอางเผื
เฮ้ยหาดูยากนะ ใช่ไงคะหายากด้วย
ชาวบ้านก็เลยยิ่งเชื่อว่าปกติเจองูจงอางก็จะเชื่ออยู่แล้วว่ามันเป็นงูเจ้าที่
ใช่ไหมคะแต่นี่พอมาเป็นงูงูจงอางเผือกด้วยยิ่งรู้สึกแบบเป็นความเชื่อกันไปใหญ่เลยนะคะ
สุดท้ายนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ใช้ความสามารถและความเชี่ยวชาญ
ประมาณสิบนาทีค่ะสามารถจับออกมาได้สำเร็จนะคะ
พอจับมาแล้วนี่โอ้โหคุณดูซะก่อน ว้าว
ทั้งยาวทั้งขาวทั้งใหญ่มากเลยนะ อุ้ยดีจัง
ตัวนี้ประมาณสิบกิโลกรัมยาวถึงสี่เมตรเลยค่ะ
วัดความยาวกันเสร็จสับเรียบร้อยเอาถ่ายภาพกันหน่อย
แล้วก็เตรียมใส่กระสอบปุ๋ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
ไปถามเจ้าของบ้านดูสิรู้สึกยังไง ยังไง
อย่างแรกก็คือตื่นเต้นตกใจแหละอย่างที่สองเนี่ย
ก็รู้สึกเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเนี่ยน่าจะเป็นงูเจ้าที่นะ
เพราะว่ามันมีสีที่แตกต่างจากงูจงอางตัวอื่น
ก็คิดว่าเออน่าจะมาให้โชคให้ลาบที่บ้านของตัวเอง
บ้านเลขที่หนึ่งแปดหกทับสองนี่แหละนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโชคดีตามที่เชื่อไหม
นะคะก็เล่าสู่กันฟังไปตามความเชื่อแบบนี้แหละค่ะ